เรื่องของมารศาสนาบ้าง อันนี้คือหัวโล้นมาเลย แต่ใช้ผ้าเหลืองบังหน้า
อ่าก็สันนิษฐานว่าจะเป็นพระปลอมหรือเปล่าเนี่ยนะคะอุ้มบาทหากินกับชาวบ้าน
พอบินทบาทเสร็จโอ้โหถอดจีวอนทิ้งเลยคือแสดงออกชัดเจนมาก
จีวอนปลิวเลย ใช่ไม่ไม่แคร์สายตาใครเลยค่ะ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้สั่งสำนักพุทธ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความจริงแล้วค่ะ
แต่งตัวแบบพระมีบาทมีจีวร ในถุงก็มีเสื้อผ้า

หลักฐานชัดชัดคือชาวบ้านเขาเห็นเขาถ่ายเลยเนี่ย โอ้โห
มาถึงนี่คือเปลี่ยนชุดแบบนี้เลยนะคะจีวงจีวอนถอดสะบัดทิ้งแล้วก็
เปลี่ยนเอากางเกงมาใส่เหมือนเป็นคนธรรมดาทั่วไปอะค่ะเนี่ยนะคะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นพระปลอมพอบินทบาทเสร็จเรียบร้อย
ก็ถอดสบงเปลื้องจีวอนแก้ผ้าเลยนะคะจากหลวงพี่กลายเป็นคารวาสทันที
คลิปนี้ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาไม่สบายใจเขาก็เลยถ่ายไว้นะคะ
เพราะว่าชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระสงฆ์กำลังถอดจีวอนเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
จากนั้นก็ยังก้มหยิบสิ่งของบางอย่างที่พื้นและมีถุงพลาสติกสีฟ้านะคะ
ใหญ่ใหญ่วางอยู่ด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ที่ดินส่วนบุคคลเยื้อง
ทำการปรายศนีย์อำเภอเมืองภูเก็ตเขาบอกว่าคือพระสงฆ์
ซึ่งไม่รู้สงฆ์จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่แคร์สายตาชาวบ้านหรือคนที่ขับสัญจรผ่านเลย
กลางเมืองนะนี่คือจุดกลางเมืองเลยแต่มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่างไม่มีอะไร
แล้วคนอยู่กันเต็มไปหมดเลย ใช่
นี่แหละก็เลยเป็นหลักฐานสำคัญนะคะจะได้ตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้ช่วงเช้าเกือบทุกวันเลยไปอยู่แถวตลาดเกษตรนะคะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบกับนายพิมลเตียวนะ
เป็นหัวหน้าอปพรชุดประจำตลาดเกษตรหรือตลาดเทศบาลสองนะคะ
ก็บอกว่าขณะเข้าเวรค่ะเห็นมีคนใส่บาทเพราะเข้าใจว่าเป็นพระ
แต่ลักษณะท่าทางเนี่ยถ้ายืนนานน้ำลายไหลมาก
จีวอนเปียกก็มี อันนี้ชาวบ้านบอกแล้วเคยเจอครั้งนั้นครั้งเดียว
ซึ่งวันนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็มาจ่ายตลาดท่านก็เลยเข้าไปถาม
พระบอกว่ามาจากห้วยขวางกรุงเทพพูดลิ้นแข็งหน่อย
คือเหมือนพูดไม่ชัดนะคะสำเนียงเหมือนไม่ใช่คนปกติ
ดูเหมือนจะเป็นโรคอำมพลึก แต่มาบิณฑบาตตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมง ค่ะ
ก็ยังไม่กลับวัดอีกนะคะอันนี้ฟังเสียงของหัวหน้าอพปรหน่อยนะคะ
มีครับเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเป็นพระปกติเพราะว่าปิดแมสเนี่ยจะไม่รู้
นะครับแต่ว่าถ้าปิดนานน้ำลายก็จะไหล จะไหลเปื้อนจีวรพูดง่ายๆ
เขามาบ่อยครั้งไหมครับ ผมมา
ผมเป็นเวรหัวหน้าชุดวันอาทิตย์วันเดียวผมเจอวันนั้น นะครับ
เจอครั้งเดียวเจอกับท่านผู้ว่า ผู้ว่ามาจ่ายตลาดเลยเข้ามาถาม
ก็สงสัยก็บอกว่าก็มาจากห้วยขวางกรุงเทพ
ทางด้านนายนรงวุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตบอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องนี้แล้วนะ
ชายคนนี้นะคะที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียก็เลยแจ้งไปให้สำนักพุทธตรวจสอบลงพื้นที่ด้วย
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิชูประสิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภูเก็ต
ก็บอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วเหมือนกันก็สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
จะได้หารายละเอียดนะคะแล้วก็จะได้ค้นหาว่าชายคนนี้ตกลงเป็นพระปลอมหรือยังไง
หลอกลวงชาวบ้านอะไรหรือไม่แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุ